เรื่องของความหึงห่วงนะครับที่กาญจนบุรีนี่ก็มี
แฟนเก่าเนี่ยหึงหึงที่แฟนสาวในอดีตของเขาเนี่ยไปมีแฟนใหม่
พอไปเจอเนี่ยแทงเขาตายนะฮะแทงสิบเอ็ดแผล
ตอนนี้หนีไปนะครับยังตามจับตัวอยู่
นะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองครับ
สพธามกากาญจนบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดในสวนใบเตยในซอยเทพาบ้านพงตึกตะบนพงตึกอำเภอธามกา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตชื่อนายมนูลเสี่ยงใช้
อายุสามสิบแปดปีนะครับ เป็นชาวตำบลยางม่วงอำเภอธามกา
เสียชีวิตในร่องน้ำของสวนใบเตยนะฮะ
มีแขนซ้ายสามแผลแขนขวาสามแผล หน้าท้องหนึ่งแผลกลางหลังหนึ่งแผล
นี่ฮะสิบเอ็ดแผล ถูกแทงด้วยอาวุธมีดนะฮะ
มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือแฟนสาวของผู้ตายนะครับเขาชื่อนางสาวพัชรีแทร่ครูอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เธอทำงานเป็นพนักงานอยู่ในสวนใบเตยแห่งนี้นี่แหละ
นางสาวพัชรีบอกกับตำรวจว่าเธอกับผู้ตายเนี่ยเพิ่งคบหาเป็นแฟนกันตกลงคบหากันได้แค่สองวัน
เย็นวันนี้ก่อนเกิดเหตุ ผู้ตายคือนายมนูล มาหาเธอที่สวนใบเตย ก็มาหาตามปกติมาพูดมาคุยมาช่วยทำงานอะไรพวกนี้นะฮะ
ระหว่างนั้นนายชัชวานนุษย์นุ่มอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นแฟนเก่าของเธอเลิกกันไปได้ระยะหนึ่งแล้ว มาหาเธอที่สวนใบเตยเหมือนกัน
แล้วก็ไม่เห็นว่าเธอเนี่ยกำลังอยู่กับนายมนูลนายชัชวานกับนายมนูลก็มีปากเสียงกันนะฮะทะเลาะกันแบบรุนแรง
ก่อนที่นายชัชวานซึ่งพกมีดมาด้วยจะชักมีดขึ้นมาแล้วก็แทงใส่นายมนูนนะฮะนายมนูนเนี่ยถูกแทงเข้าไปพยายามวิ่งหนีนะครับ
เพื่อจะเอาชีวิตรอดแต่นายชัชวานวิ่งไล่ทัน แล้วก็แทงแบบไม่ยั้งฮะ คือนางสาวพัชรีเนี่ยเขาเห็นตลอดเขาเห็นว่านายมนูเนี่ยถูกแทงแบบไม่ยั้งจนล้มแบบฟุบแน่นิ่ง อยู่ที่ร่องน้ำ อืม ค่ะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยนะครับเธอบอกว่าหลังจากที่นายชัชวานไล่แทงนายมนูลจนล้มไปอยู่ในร่องน้ำแล้วได้หันมาจะมาแทงเธอต่อนะฮะ
ตอนนั้นเธอก็วิ่งหนีแล้วไปหลบซ่อนตัวตามต้นไม้ในสวน สวนใบเตยแห่งเนี้ยเธอก็หลบตามต้นไม้ต่างๆนะครับ
นายชัชวานหาไม่เจอแล้วนายชัชวานก็ตัดสินใจรีบวิ่งหนีไปจากจุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นเธอเห็นว่านายชัชวานไปแน่ท่าทางปลอดภัยแล้วแน่เธอก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็โทรแจ้งตำรวจแล้วก็รีบไปดูนายมนูญ
แต่ว่าไม่ทันแล้วฮะเพราะพอไปถึงนายมนูลก็เสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจสพธมกากำลังเร่งติดตามตัวนายชัชวานอยู่นะครับ
ตอนนี้ยังตามไม่เจอนะฮะแต่เชื่อว่าคงจะหลบหนีกบดานอยู่ในพื้นที่ธามกานี่แหละ
เดี๋ยวจะขอสารอนุมัติหมายจับนะฮะโหดเยี่ยมเหลือเกิน